คุณผู้ชมค่ะวันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรวันหวยออก

พ่อเลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อยไม่เคยพลาดสักงวดเลยจ้ะ
โพสต์โชว์ลอตเตอรี่มาเป็นแผงเหมือนเดิม

มาให้แฟนไปลองเสี่ยงโชคกันดู
ตามที่ขึ้นมาดูเองเลยนะคะเต็มไปหมดเลย
ต่อกันที่พระเอกหนุ่มเชนนัทวัฒน์ค่ะ

โพสต์รูปโชว์แผงลอตเตอรี่กันไปเลยแบบนี้แหละค่ะแต่ว่า มือหยิบโดนเลขไหนให้คุณผู้ชม ซูมดูกันเอา เองนะ จ๊ะซูมกันเอาเองเลยจ้ะ ด้านหนูเล็กก่อนบ่ายค่ะก่อนหน้านี้เพิ่งจะโพสต์คลิปวิดีโองูเข้าบ้าน เป็นจ้าจ๋ากับ เชน โอ้โห เดี๋ยว นะ ค่ะ

เลขทะเบียนรถเก้าห้ากับหนึ่งห้า

พี่นางสิริพรของเรานี่แหละค่ะ

พระอาจารย์นำชัยโชติระโต

ซึ่งพระที่พี่นางนับถือเนี่ย

ใครจะไปลองเสี่ยงซื้อหวังแฮปปี้
มีค่าขนมเล็กน้อยพี่นางก็ไม่ติด

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะจ๊ะ

ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับตัวเลข

เทพเจ้าแห่งการเงินให้เหล่าแฟนคลับเข้ามา

เผื่อจะมีโชคมีลาบไปพร้อมกันนะคะ

คนในวงการบันเทิงของเราที่อยู่ในแวดวงตัวเลข

พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยพี่นางเนี่ย

แล้วบางงวดเนี่ยก็ถูกกันแบบกระหน่ำเลยอะ